แต่กอดจูบมีเพศสัมพันธ์กัน

เขาบอกว่าแหมมันยังไง

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปก่อนละกันค่ะ
เจ็บไหม

นี่ค่ะ

แล้วทั้งสองคนแหละค่ะตรงเอวยังมีผ้าเหลืองอยู่เลย

คลิปนี้ถูกโพสต์ในเพจแม่ทัพลิงอินร่างทรง

มีบางคลิปก็เอาลงไม่ได้ถ้าแบบนี้ศึกกันออกมาเถอะครับ
ถือว่าจันโลงศาสนาแล้วก็นอกจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็มีภาพนิ่งที่ทั้งคู่เนี่ยถ่ายเซลฟี่ด้วยกันค่ะ
ลักษณะการถ่ายเซลฟี่ก็คือเหมือนคู่รักเลยค่ะถ่ายรูปคู่กัน
จนหลายคนวิจารณ์ว่าโอ้โห คือเรื่องเพศเนี่ยเราไม่พูดถึงนะ
คุณจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงอะไรเนี่ยไม่ว่าเลย
แต่มันผิดตรงที่ว่าเครื่องแบบของคุณน่ะ
คุณอยู่ในสมณเพศคุณอยู่ในโอ้โหชุดของสงฆ์อะ
คุณทำแบบนี้ไม่ได้ เราส่งคุณวิรยุทธ์ปราณีลงพื้นที่นะคะ
เขาบอกว่าพิกัดคือวัดมหาบุตร ไปวัดมหาบุตรเลยค่ะสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ด
ไปถามว่าพระในคลิปเนี่ยใช่พระลูกวัดมหาบุตรจริงหรือเปล่า
เราเจอพระครูวิสิตกิจจารักษ์รองเจ้าอาวาสวัดมหาบุตรนะคะ
ท่านบอกว่าใช่พระในคลิปเป็นพระลูกวัดมหาบุตรจริง
ปัจจุบันอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวเพชรชบูรณ์มาบวชที่วัดมหาบุตรเนี่ย
เจ็ดพันศาและตั้งแต่ยังเป็นสามเณรเลยเป็นพระที่ปฏิบัติตัวดีมาตลอด
ไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียอะไรเลยแต่ ทางรองเจ้าอาวาสขอชี้แจงแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดในคลิปเนี่ยไม่ได้เกิดที่วัดนี้
พอมันมีเรื่องนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยท่านก็มีการเรียกพระสงฆ์รูปเนี้ย
มาสอบถามข้อเท็จจริงแล้วเจ้าตัวยอมรับนะคะว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยไม่ได้มีการตัดต่อไม่ได้มีการแบล็คเมย์อะไรใดกัน
ก็คือเรื่องจริงอะค่ะก็ยอมรับว่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปจริง
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนแล้ว
คือพระรูปนี้ลากิจไปร่วมงานบวชของเพื่อนที่จังหวัดสระบุรี
แล้วไปพบรักกับสามเณรที่อยู่ในคลิป
หลังจากนั้นเลยนัดเจอกันแล้วก็แอบไปมีความสัมพันธ์กันอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะ
สามเณรก็เลยเอาคลิปเนี้ยคลิปที่อัดเอาไว้ตอนที่กอดจูบแล้วมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย
ในโลกโซเชียลเพื่อตั้งใจจะประจาน
หลังจากสอบถามข้อเท็จจริงแล้วพระรูปนั้นเขายอมรับเนี่ย
ทางเจ้าอาวาสก็เลยทำพิธีลาศิกขาไปเลยนะคะ
เป็นพระลูกวัดที่นี่จริงนะรูปที่ห่มผ้านะ
แต่อีกรูปหนึ่งทราบข่าวว่าเป็นเนร
ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดเรื่องราวเกิดขึ้นมาวัดก็เพิ่งทราบจากสื่อ
เหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในวัดนะมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลที่เขาไปไปคบกันหรือไปเจอกันนี่แหละ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดมันเกิดขึ้นนอกวัดแต่ทีนี้โดยที่เขาสังกัดอยู่ที่วัดเนี่ยมันก็มีผลกระทบอยู่แล้ว
ก็เบื้องต้นก็ได้ ทำการให้ลาศิกขาซึ่งเขาก็รับ ทุกข้อเก่าหาไปแล้ว
ด้วยที่วันที่เขาบอกว่าไม่อยากให้ทางวัดต้องเสียชื่อเสียงหรือทางพระพุทธศาสนาเราต้องมัวหมอง
เขาก็ยอมรับผิดทุกอย่างแล้วก็ได้ลาศิกขาก็ตอนนี้ก็ออกจากวัดไปแล้ว
แม่ค้าที่ให้เช่าจำหน่ายชุดไทยแก้บนในวัดมหาบุตรก็บอกนะคะว่าโอ้โหช็อกเลยเหมือนกันพอเห็นคลิป
เพราะว่าก็เห็นพระรูปนี้อยู่บอกว่าเป็นพระที่ขยันมากช่วยงานวัดทุกอย่างเลย
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมันมันจะมีคลิปหลุดแบบนี้ออกมาแล้วก็จะทำแบบนี้ในในในสมณเพศแบบนี้นะคะ ตกใจสิมึงถามว่าที่ไหนอะ มันถึงไม่น่าไง แล้วมันเสื่อมเสียไปหมดพระที่นี่ถ้ามีพฤติกรรมปุ๊บเขาไม่ไม่แน่นะเขาสอบแล้วจับสึกทุกคน
จะแม้กระทั่งจะนั่งสูบบุหรี่ไม่สำรวมอะไรเขาจับถึงหมด เพราะว่านิ่งบอกเข้มงวดมากพระมีงานเนี่ยเขามีงานอย่างนั้นขนโต๊ะขนอะไรเขาก็แสดงพุทธญาณแล้วพูดครับผมทุกคำ
ไม่มีเป็นแบบเฮ้ยตุ้งติ้งหรือไม่มี
เราก็พยายามติดต่อไปที่อดีตพระรูปที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะเพื่อว่าเผื่อเขาอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
แต่ว่าก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับนะคะเพราะว่าหลังจากที่ลาศิกขาแล้วเนี่ยเขาก็เดินทางออกจากวัดไปเลย
ก็อย่างที่คุณอรัชพรบอกถ้าเกิดเขารักกันจะคบกันก็ต้องศึกตั้งแต่ต้นก่อนที่จะไปคบหากัน
ไม่ใช่ไปมีเพศสัมพันธ์กันกอดจูบกันในขณะที่คนหนึ่งเป็นพระคนหนึ่งเป็นเนรใช่ค่ะ